เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างสะเทือนใจ

หลังจากนั้นค่ะเข้าโรงพยาบาล

คือพ่อเข้าโรงพยาบาลและรู้ตัวแล้วว่า

ก็เลยหนีออกจากโรงพยาบาลมาหาลูก
เพราะลูกอยู่บ้านคนเดียวและก็มาเสียชีวิตที่บ้านนี้นะคะ
ผู้ปกครองนักเรียนในจังหวัดราชบุรีโพสต์เรื่องนี้ออกมานะคะ

ลูกสาวเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกสาวของผู้เสียชีวิต
นี่นะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าพ่อของเพื่อนไม่สบาย
แต่หนีออกจากโรงพยาบาลเพื่อกลับมาเสียชีวิตที่บ้าน
ต่อมาคุณครูพูดหน้าเสาทงเลยค่ะ
ขอบริจาคเงินเล็กน้อยจากนักเรียนทุกคนนี่นะคะ
เพื่อช่วยเพื่อนเพราะครอบครัวของเพื่อนลำบาก
มีกันอยู่สองคนพ่อกับลูก
ตอนนี้ศพของผู้เป็นพ่อเนี่ยต้องกลับไปที่โรงพยาบาลนะคะ
ยังเอาออกมาไม่ได้เนื่องจากไม่มีญาติมาเซ็นรับ
เพราะว่าลูกอายุสิบขวบเท่านั้นเอง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีทราบเรื่องนี้แล้วลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
โรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลมจังหวัดราชบุรี
พบนางสาววาสนาเจริญเปลี่ยนเป็นผอของโรงเรียนนะคะ

เกิดขึ้นกับเด็กหญิงทัศสิกาสารธินกรหรือว่าน้องโมโน
น้องโมโนเรียนอยู่ชั้นปสี่ตอนนี้นะคะ
และสูญเสียพ่อไปแบบกระทันหันค่ะ
ขออภัยนะคะคุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่พ่อของน้องโมโนจะเสียชีวิต
หนีออกจากโรงพยาบาลและเป็นช่วงที่กำลังรักษาตัวอยู่เลยนะคะ
เพื่อเพื่อมาดูแลลูกเพราะลูกยังเล็ก
และมีกันแค่สองคนพ่อกับลูกเท่านั้นค่ะ
โรงเรียนทราบข่าวการเสียชีวิตของพ่อน้องโมโนจากพ่อค้าแม่ค้า
หน้าโรงเรียนที่เขามาพูดคุยกันนะคะ
ประกอบกับโรงเรียนทราบว่าน้องโมโนไม่ได้มาโรงเรียนหลายวัน
ครูประจำชั้นสงสัยพอไปตรวจสอบไปก็พบว่า
น้องสูญเสียคุณพ่อแบบกระทันหัน
แล้วก็ไม่มีญาติพี่น้องยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือใดด้วยนะคะ
ทำให้เด็กต้องถูกส่งตัวไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็ก
และครอบครัวจังหวัดราชบุรี
ทางโรงเรียนเห็นว่าหากไม่นำศพออกมาจะกลายเป็นศพไร้ญาติ
จึงให้คุณครูประกาศหน้าเสาทง
บอกให้ผู้ปกครองท่านอื่นนักเรียนคนอื่นได้รับรู้เรื่องราวนี้
และมีการบริจาคเงินบางส่วนเพื่อช่วยเหลือนะคะ
ซึ่งก็มีผู้ปกครองที่รับเรื่องราวนี้ไป
แล้วก็เอาไปโพสต์ต่อกันในโลกออนไลน์ค่ะ
นายจ้างพอรู้ว่าพ่อของน้องเสียชีวิต
พอตำรวจมาถึงตำรวจก็เลยเห็นว่าน้องไม่มีญาติ

ก็เลยพาน้องนะคะไปที่บ้านพัก เด็กนะคะ
ในระหว่างนี้โรงเรียนก็ได้ติดต่อทางเจ้าอาวาสนะคะ

ถ้าศพของคุณพ่อของน้องออกมา
ก็จะนำมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีให้
อีกส่วนหนึ่งนะคะก็ได้รวบรวม
แล้วก็บอกแจ้งแจ้งข่าวกับคุณครูแล้วก็เด็กในโรงเรียน
เพื่อรวบรวมเงินเพื่อที่จะช่วยเหลือน้องเป็นการเบื้องต้น
ซึ่งน้องก็มีธนาคารโรงเรียนมีสมุดบัญชีธนาคารโรงเรียนอยู่
ณเวลานี้โรงเรียนก็รวบรวมช่วยเหลือ
ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปยังแม่ของน้องโมโน
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้เลยนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น
คุณแม่ชื่อว่านางพัชรินสิริพิรุณ
แยกทางกับคุณพ่อของน้องโมโนตั้งแต่
น้องโมโนอายุแปดเดือนเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งพ่อที่ชื่อว่านายกฤษดาสายธินกรผู้เสียชีวิต
ลูกสาวตามลำพังและอาศัยอยู่ในร้านนวด
เพราะร้านนวดที่เป็นที่ทำงานของคุณพ่อนะคะ

ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะ
ไม่สามารถนำออกมาทำพิธีศพใดได้
เพราะว่ายังไม่มีญาติคนใดมาเซ็นติดต่อรับศพ

เกี่ยวข้องว่าจะมีทางใดที่จะช่วยเหลือได้บ้าง
ส่วนตัวของน้องโมโนเองตอนนี้ยังอยู่ในความดูแล
ของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดราช
บุรีท่านใดที่ต้องการจะติดต่อช่วยเหลือนะคะ สามารถติดต่อไปได้ที่โรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลม
จังหวัดราชบุรีค่ะ
ก็สลดใจนะคะ แล้วก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะกับน้องโมโน